เป็นเด็กวัยเก้าขวบเป็นเด็กผู้ชายนะ
พลัดตกบ่อไปเป็นบ่อร้างเลย ค่ะ

อย่างหนึ่งคือไม่มีน้ำในบ่อ
สองคือน้องมีสติ

นี่แหละครับเขาต้องหย่อนเก้าอี้ลงไปนะ
ให้น้องเนี่ยยืนบนเก้าอี้ฮะ

เป็นปฏิบัติการช่วยน้องตะวันครับ
เด็กชายวัยเก้าขวบตกลงไปในบ่อน้ำร้าง
ริมถนนสายสาริกานางรองหมู่หนึ่ง
ตำบลสาริกาที่อำเภอเมืองนครนายก

อย่างที่สองคือน้องตะวันมีสติครับ

แล้วน้องเขาไม่ได้มีท่าทีตกใจ

แต่น้องก็มีอาการเหนื่อยล้าบ้างเพราะว่าตกลงไปนานแล้วครับ

เจ้าหน้าที่ส่งน้ำให้ดื่มก่อนนะ

หายเหนื่อยล้าแล้วก็ส่งเก้าอี้

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาที
ดึงตัวน้องขึ้นมาได้ครับ

ไปช่วยตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นเมื่อวานนี้ครับแต่ว่าน้องเนี่ยน่าจะตกมา

หลังนำตัวน้องตะวันขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่ก็ดูดูตามร่างกายก่อนเลยว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
มั่นใจว่าน้องปลอดภัยก็เลยส่งตัวให้ครอบครัวเนี่ยพาน้องกลับบ้านไปครับ
ฟังเพื่อนบ้านของน้องตะวันหน่อยชื่อพี่ทวีอายุเจ็ดสิบสองปี
พี่ทวีเล่าให้ฟังว่าน้องตะวันเนี่ยเขาอยู่กับตายาย
เมื่อตอนเย็นวันที่เจ็ดธันวาคมนะเมื่อวานนี้ ครับ
พี่ทวีเนี่ยโทรไปบอกยายว่าตกบ่อน้ำน้องตะวันตกบ่อน้ำ
แต่ยายออกไปซื้อของในตัวเมืองนครนายก
ก็เลยไปดูเองเลยได้ยินเสียงน้องตะวันร้องเรียก
ตวีตวีก็คือพี่ทวีนี่แหละเรียกตวีตวี
พี่ทวีเลยส่องไปส่องไปหาดูหาดู
ไปเจอน้องตะวันยืนอยู่ในบ่อก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือครับ
จุดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมน้องตะวันเขาเดินผ่านประจำนะ
เป็นไร่สตรอเบอรี่แต่ปีนี้เนี่ยไม่ได้ปลูกครับ
ก็เลยมีย่าปกคลุมจนมองไม่เห็นบ่อเลย
แล้วก็เป็นบ่อร้างขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตร
ลึกเกือบสองเมตรเนี่ยแหมแล้วน้องเก้าขวบตัวนิดเดียว

ขอบบ่อก็ขุดราบกับพื้นดิน
โชคดีที่น้องเนี่ยมีมือถือติดตัวไปด้วยก็เลยโทรบอกยายได้

เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่า

แต่น้องเขาไหวพลิบดีสติดีไม่ร้องไม่โวยวาย
แล้วก็รีบโทรไปบอกคุณยายให้มาตามคนมาช่วยเหลือแบบนี้ครับ